วันนี้วันดีค่ะใครดูบันเทิงไทยรัฐอยู่ตอนนี้ยกมือขึ้นค่ะ

ขอให้พรมันขึ้นอยู่กับตัวเรา
ขอให้เป็นวันเฮงวันปังนะคะ
ยิ่งได้ดูข่าวนี้ยิ่งมีความสุขค่ะ
เมื่อเช้าตู่ที่ผ่านมานะคะกู้ภัยใจพระของเราพี่ชายของบันเทิงไทยรัฐ
พี่บินมารือริดพร้อมด้วยน้องสาวเนี่ยค่ะ
วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมค่ะ ตักบาตรพระจำนวน ยี่สิบแปด รูป
เพื่อถวายแด่ในหลวงราชการที่สิบนะคะ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างชื่นมื้นเนี่ยแหละค่ะ
มีพระครูแจ้นะคะเจ้าอาวาสวัดเนี่ยค่ะออกมาให้ศีลให้พรกับพี่บินแล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ
พี่บินเปิดใจว่าวันนี้ตั้งใจตื่นแต่เช้าเพื่อมาทำบุญตักบาท
โดยเชื่อว่าเลข ยี่สิบแปด เป็นเลขมงคลสำหรับคนไทยทั้งประเทศค่ะ
ซึ่งหลังจากทำบุญเสร็จนะคะในช่วงบ่ายค่ะพี่บินก็บอกกับเรานะคะ
บอกว่าจะนำเงินจำนวน สองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ
แจกให้กับพี่แท็กซี่คันละห้าร้อยบาท
นี่พูดปุ๊บนะคะนี่พาทีมนักแสดงละครจากปล้นเหนือเมฆเนี่ยคุณอ๊อฟชนะพลมาแจกเลย
จริงแจกจริง ใช่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ
แจกคันละห้าร้อยก็ได้ประมาณห้าสิบหกคันคุณผู้ชมแถวบางนาเนี่ยแหละค่ะ
คือขับมาแบบนี้ถ้าเห็นแบบว่าพี่บินยืนอยู่ริมทางเนี่ย
แจกเลยห้าร้อยเออคุณผู้ชม
พี่บินฝากบอกนะคะว่าคือเป็นความตั้งใจค่ะ
เห็นพี่น้องเขาทำงานเหนื่อย ช่วงนี้นะคะ ก็เลยแบบว่าไม่ได้ไปทำบุญที่ไหน เพราะว่าอยู่กองละครค่ะ ก็เลยมาทำบุญที่นี่ค่ะ คือใครขับมาผ่านไปผ่านมานะคะ ก็ได้รับเงินตรงนี้ไปด้วย ใจบุญสม จ้า
เป็นกู้ภัยใจพระตัวจริงเสียงจริงไปฟังเสียงพี่วัดหน่อยค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้บอกพี่น้อง ชาวแท็กซี่นะครับ
ถ้าใครเข้ามานะครับ ขับรถผ่านเข้ามาโรงพยาบาลฟิน
แล้วก็ ออกรับขับแล้วออกผมจะให้คันละ ห้าร้อยบาท
หมื่นหนึ่งก็ยี่สิบคัน นั่นแหละสองผมนี่ให้สองหมื่นแปดนะฮะ อ่านะคะอนุโมทนาบุญด้วย
นะคะสองแปดแปดสอง อาจจะเป็นเลขนำชัยให้ทุกคน ใช่เอ๊ะหรือว่าจะเป็นสองแปด
ศูนย์สอง หรือเปล่าเพราะว่าเอ้ยสองแปดศูนย์สามสิเพราะว่ามัน สองหมื่นแปดพัน บาท